เรารู้แค่ไหนรู้สึกตัวแค่ไหน

เพราะไม่กล้าที่จะไปยืนตรงนั้นด้วย
แต่นี่เห็นไปงานพี่ชายกับพี่สาวเรา
เราก็แบบไปสักหน่อยไปยืนให้

พอเริ่มพอพี่หน้าเขาโยนมา
ก็รู้สึกว่ามันลุ้นอยู่แต่ก็ไม่ได้
มีก็คงอยากจะ ให้แต่งงานมากเลยไม่ใช่หรอกค่ะก็คือ

ก็เอาไปคืนกันเอาไปแบบล้อเล่นกันอะไรอย่างนี้
ไม่น่านะเขาเพิ่งสร้างบ้าน

จะไม่อยากให้ดาวีแต่งงานค่ะ ใช่ อะไรนะ พี่เก้า ทำไมรู้ใช่ไหมว่า
พยายามไม่กล้าจับด้วยล่ะกลัว
ไม่ได้บอกพี่เต๋อว่าใหม่ได้ดอกไม้
อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ไงเราก็ไม่กล้าบอก
ใช่ ค่ะ แต่ดูเหมือนแบบหลายคนก็ลุ้นอยากให้เป็นคู่เราสักทีอะไรอย่างเงี้ย

ค่อนข้างที่จะไกลมากค่ะ ยังเลยค่ะใช่
ยังไม่เห็นภาพใดเลยค่ะ

ต้องไปถามพี่เต๋อค่ะแต่หนูไม่ทราบจริงค่ะ

แล้วก็ทุกคนแบบต้องให้เครดิต พี่ภูผาค่ะว่าแบบ

เห็นนางมีความสุขก็แฮปปี้มากค่ะ
คู่เราไปนี่แบบว่าไม่ได้ไปหวานแข่งกับคู่เขาใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะไปไปเพื่อมิ้นท์ค่ะ

เค้กนี่คือร่วมกับพี่เต๋อหรือว่าต่างคนต่างให้ครับ?

แต่ว่าเค้กอีกก้อนหนึ่งที่สำคัญที่สุดของงานเลย

พี่ผาไม่น่าจะเป็นคนทำขนมได้อะไรอย่างนี้
นี่ใหม่ตอบเรื่องมิ้นเยอะไปป่ะมิ้นขอโทษ

Unfollow น้องน้ำตาลไป อืมอืม

ไม่สบายใจเท่าไหร่ค่ะก็เลย แต่เห็นน้องตอบแล้วก็ตามตามที่น้องพูดเลยค่ะ
คือใหม่ไม่ได้อันแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เจอหน้ากันตามปกติได้เลยใช่
คือที่จริงพักหลังเราไม่ค่อยได้เจอกันแล้วอะค่ะ
เพราะว่าหมายว่าน่าจะคือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยแต่น่าจะเป็นเรื่องของงาน
น้องเขางานเยอะเราก็งานเยอะแล้วก็ตัวใหม่เองก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะความชอบในในทำอย่างนู้นทำอย่างนี้อะไร
ใหม่ก็เลยไม่ค่อยได้เจอน้อง
จริงมันเกิดจากอะไรอะคะหมายว่าที่แบบว่าคนไปจับผิดว่าเราแบบไป unfollow ไม่ติดตามน้องแล้วเนี่ย
ตั้งแต่แรกเลย follow ตั้งแต่แรก
น่าจะตามที่น้องบอกค่ะเพราะใหม่ไม่ได้อันไงแต่น้องคือคงน้องบอกว่าโดนแฮ็ก
แล้วมันก็เด้งออกไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะก็คงตามนั้น
ไม่เลยค่ะคือ โอ้เราไม่ได้คุยกันมาสักพักนึงแล้วอะค่ะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม่ไม่
มีไม่มีเกาเหลาอะไรแน่นอนแต่แค่ใหม่คงเป็นเรื่องของเวลาที่มันทำให้วันหนึ่งเราก็อาจจะไม่ ไม่ได้คุยกันมากเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ